ดข่าวนี้ข่มใจกันเอาไว้พวกเราข่มใจเอาไว้ก่อนเพราะว่าคนมีคู่ช่วงนี้มีอ่อนโยนกันเลยจ้า
เดือนแห่งความรักทั้งทีคุณผู้ชมค่ะมาดูกันหน่อยคู่รักในวงการบันเทิงไม่ปล่อยผ่านค่ะ
เริ่มกันที่คู่นี้ก่อนเลยลุงกับลิง
เต๋อแล้วก็น้องใหม่ดาวิกานี่ปกติก็หวานกันอยู่แล้วใช่ไหม
พอวาเลนไทยปุ๊บโอ้โหเหมือนดีกรีความหวานแบบคูณร้อยเข้าไปเลยจ้ะนะฮะ
สาวใหม่เขารับบทเป็นนักร้องท่านหนึ่งเป็นนักร้องทั้งทีใช่ไหมก็ร้องเพลงบอกรักแฟนไปเลย
ไม่รู้เหมือนกันว่าตั้งใจจะส่งเพลงนี้บอกรักพี่เต๋อหรือเปล่านะคะ
น่ารักมากคู่นี้นะคะถัดมาที่คู่ของหนุ่มบอยแล้วก็สาวเฟย์นะคะ
หนุ่มเกลียนอย่างเฮียบอยพอมีความรักเขาก็ชุดใหญ่มุ้งมิ้งมากนะคะ
ต้องเรียกว่าลุงบอยด้วยหรือเปล่าเนี่ยเพราะว่าสาวเฟย์เขาก็อายุห่างกัน
พี่บอยเฮียบอยเฮียบอยของเรานี่นะฉลองวาเลนไทยแบบไม่โสดเป็นครั้งแรก
ก็เลยคงคอนเซ็ปต์คลั่งรักสมมงตัวพ่อช่วงนี้เอาจริงคุณผู้ชม
อย่างที่บอกไปจากผู้ชายสายกวนคนนี้จอมเทลนด์คนนี้
กลายเป็นผู้ชายสายมุ้งมิ้งแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่
ด้วยพลังแห่งความรักเราจะเปลี่ยนและผลักดันคุณไป
คุ้นนะคำนี้
น่ารักทีเดียวนะคะไปต่อละกันวาเลนไทน์แบบนี้นะคะ

นั่นก็คือนางเอกยิ้มสวยเต้ยจรินพรแล้วก็หวานใจหนุ่มเจโตจ้า
นี่ขนาดยังไม่ถึงวันวาเลนไทยนะคู่นี้เขาก็จัดภาพคู่ภาพแรก
ย้ำภาพแรกมาให้ได้เห็นหลังจากที่ เอฟ ซี เรียกร้องกันมาเหลือเกินเต้ย จ๋ ค่ะ
เต้ยจ๋าลงรูปคู่ให้พี่ดูหน่อย
ซึ่งภาพนี้ค่ะเป็นภาพที่หนุ่มเจโตเขาโพสต์เองเลยนะ
เป็นภาพจากทริปหวานที่ไปเที่ยวสัมผัสความหนาวที่นิเซโกะค่ะ
แม้หิมะจะท่วมนะแต่คิดว่าสาวเต้ยคงไม่หนาวนะ
เพราะว่ามีหนุ่มข้างกายว้าวมันอบอุ่นโซวอร์มจ้ะน่ารักมาก
คู่สุดท้ายค่ะหวานไม่บ่อยแต่หวานทีก็เอาคนโสดเนี่ย

คุณก๊อตคุณโบล่าสุดค่ะทั้งคู่เนี่ยเพิ่งโพสต์โมเมนต์ฉลองวันครบรอบนะที่ตรงกับเดือนแห่งความรักพอดีพอดีเลย

คู่นี้ก็เลยสาดความรักแบบเต็มโซเชียลเลยค่ะ
สมกับการครบรอบสิบปี

ซึ่งหนุ่มก๊อตนะคะก็หอบดอกไม้ช่อโตมามอบให้แฟนสาวเลย
ส่วนสาวโบค่ะก็ร่วมโมเมนต์นะคะหวานตลอดสิบปีทั้งคู่เนี่ยนะ
คลิปโพสต์ลงในโซเชียลไปเลย
ทำเอาแฟนและเพื่อนในวงการเข้ามาแซวเลยนะ
แม้หวานจังเลยนะสิบปีแล้วอะ
โอ้ยแฮปปี้ดีดาเหลือเกิน

โอ๊ยช่อใหญ่จังเลย
อยากได้บ้างจังเลยดอกไม้เหมือนกันค่ะ
รบกวนทีมงานขึ้นเลขบัญชีตรงนี้เลย
เนี่ยเอ๊ะอะเปิดรับบริจาคตลอด
ล้อเล่นหยอกกันนะคุณผู้ชมนะ